คุณผู้ชมคะเรื่องของเสียสิงแก้ว
นักธุรกิจส่งออกที่โดนจับตัวไปเรียกค่าไถ่ที่ลาว

เมื่อวานนี้ดิฉันรายงานข่าวช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมง

แต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูวินาทีที่ครอบครัว
เขาได้เจอหน้ากันโผล่เข้ากอดกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะก็คือภาพที่ครอบครัวคือนางศรีวันวงใหญ่
แล้วก็ลูกสาวเข้าสวมก่อเสียสิงแก้ว
นักธุรกิจส่งออกชาวเชียงราย
ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝั่งสปลาว
ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวนายสิงแก้วหรือว่าเสียสิงแก้ว

อยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจจีนในเมืองต้นพึ่ง
แขวงบ่อแก้วที่ฝั่งสปปลาวนะคะ
แล้วตอนที่ไปเจอก็ดูอ่อนเพลียค่ะ
มีแผลที่ขาทีนี้ก็ต้องรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน
นายอำเภอเชียงแสนอย่างนายประสงค์ล่าอ่อนบอกนะคะ
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือมาได้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สปลาวจะนำตัวเสียสิงแก้วมาสอบปากคำ
มาหาพยานหลักฐานว่ามีใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วนายอำเภอเชียงแสนก็ดีใจกับครอบครัวนะคะ
ที่ได้พบตัวเสียสิงแก้วแล้ว
คือคนร้ายน่าจะกลัวความผิด
แล้วก็รู้ไงว่าเจ้าหน้าที่ตามตัวอยู่
แล้วมันเป็นความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งไทยแล้วก็สปปลาวด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทพัฒน์ พันธนพล รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนเนี่ย
คือทีมข่าวเราก็ถามแหละว่าจะเอาตัวเสียสิงแก้วกลับไทยได้เลยไหม
ซึ่งทางด้านรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองบอกนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่สปลาวยังต้องสอบปากคำเสียสิงแก้ว
น่าจะใช้เวลาสอบปากคำสองถึงสามวัน
แล้วหลังจากนี้ก็จะส่งต่อไปยังตำรวจแขวงบ่อแก้ว

คือต้องให้เสร็จสิ้นกระบวนการของทางฝั่งสปปลาวก่อน

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีปัญหาการเรื่อง
เกี่ยวกับการทำธุรกิจส่งออกกับนักธุรกิจชาวจีน

ธุรกิจซื้อขายน้ำตาลทรายอันนี้ก็สิบห้าล้านนะ
ยังค้างส่งสินค้าอีก เจ็ด ล้านบาท
แล้วก็มีการซื้อขายกล้าไม้คือเขาเพาะต้นเฟื่องฟ้าค่ะ

ยังมีธุรกิจส่งออกประสุทธิ์พวกวัวควายหมูอะไรพวกนี้ค่ะ
ได้รับโคต้ามาจากนักธุรกิจ ห้า บริษัทใหญ่ในจีน
ก็ต้องส่งออกปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว
แต่ทีนี้มันก็ติดปัญหาไงเรื่องของการส่งออกไม่ทันตามจำนวน
แล้วก็ล่าสุดก็อยู่ระหว่างการลงทุนก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์ด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือเป็นคลิปที่เขาส่งมาให้กับญาติ